อีกหนึ่งรายการที่ญี่ปุ่นนะครับน้องเยาวชนยูสิบสองนะครับ
ก็เดินทางไปแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าอินเตอร์เนชั่นแนลจูเนียร์ครับนะครับ
ตามความพร้อมกันหน่อยนะครับเพราะว่าต้องเจอกับทีมจากเวียดนาม
แล้วก็ตัวแทนจากญี่ปุ่นอีกสี่ทีมนะครับเป็นสโมสรเยาวชนอาคาเดมี่นะครับ
โดยไทยก็ไปในฐานะแชมป์เก่านะครับจะประเดิมสนามฟาดแข้งกับเวียดนามนะครับ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปก็ยังมีอาคาเดมี่ของญี่ปุ่นอีกสี่ทีมรออยู่
ในรายการโตโยต้าอินเตอร์เนชั่นแนลจูเนียร์ครับนะครับ
ที่โตดาสปอร์ตซิตี้เซ็นเตอร์เมืองนางโกย่านะครับประเทศญี่ปุ่น
เดอะตุ๊กปียพงผิวอ่อนครับในฐานะผู้อำนวยการโครงการโตโยต้าจูเนียร์ฟุตบอลคลับ
ก็บอกนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ได้จากรายการนี้ก็คือ
จะมีโอกาสเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในต่างแดน
ส่วนผลการแข่งขันก็เป็นเรื่องที่รองลงมา
แต่ในฐานะผู้ฝึกสอนครับก็หวังว่าทีมไทยนั้นจะสามารถรักษาแชมป์ได้อีกสมัยครับ
สำหรับรายการนี้นะครับก็เป็นการแข่งขันระดับ สิบสอง ปีครับ
มีทีมร่วมแข่งขันคือทีมไทยเยาวชนเวียดนาม
แล้วก็ทีมจากญี่ปุ่นนะครับที่เป็นสโมสรนะครับ
เยาวชนทีมไทยอายุสิบสองปีก็คัดเลือกจากเด็กทั่วประเทศนะครับ
กว่า สามพัน คนคัดรอบแรกมาได้ เจ็ดสิบหก คน
แล้วก็เหลือยี่สิบสี่คนในรอบสุดท้าย
ภายใต้การสนับสนุนของบริษัทโตต้ามอเตอร์ประเทศไทย

โดยเยาวชนที่ผ่านโครงการนี้มีหลายคนที่ก้าวขึ้นไป
เล่นกับสโมสรในหลีกสูงสุดของไทยมาแล้วครับ
ก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับรายการนี้
การให้ความสำคัญกับเยาวชนนะครับ